คุณผู้ชมคะขอพาไปที่บ้านลุงพลนิดนึง

บอกแล้วว่าจะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลักสองเดือนใช่ไหมคะ
เพราะว่าจะมียูทูบเบอร์ไปเกาะติดชีวิตประจำวันของลุงพลและป้าแตนอยู่แล้ว
แต่วันนี้ที่ทีมข่าวของเราก็ยังต้องไปที่บ้านลุงพล
เพราะว่ามันมีข่าวว่ากรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปที่บ้านลุงพล
เพราะว่าจะไปตรวจสอบไม้ตะเคียนที่ศาลแม่นางตะเคียนนะคะที่อยู่ข้างบ้านลุงพลนะคะ
ร้องขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบครับทีมข่าวก็เลยได้ข้อมูลมาว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่อาจจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็เลยอยากจะไปดูไปคุยกับลุงพลหน่อยเนี่ยค่ะสารแม่ตะเคียนตรงนี้
บ้านลุงพลตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมดูภาพกว้างเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
รวมทั้งไม้ตะเคียนต้นนี้เนี่ย อ่าตรงนี้นะ ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีพญานาคมีเนี่ยค่ะ
คือจะมีบ้านลุงพลอยู่ด้วยแต่ลุงพลเขาซื้อที่ตรงนี้เพิ่มนะฮะ
หนึ่งก็คือไม้ตะเคียนเนี่ยไปเจอแถวแถวย่านย่านแถวบ้านนี่แหละนะครับ
แล้วก็เลยเอามาตั้งบูชาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนกับมีลักษณะการสื่อถึง
หรือสัมผัสถึงได้ว่าจะต้องสร้างพญานาคเพิ่มเติม
ก็เลยกำลังสร้างพญานาคอยู่อ่าแต่ตรงเนี้ยไม้ตะเคียน
ก็เหมือนกับเวลาที่ที่อื่นเขาเจอไม้ตะเคียนอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ก็ไม่แน่ใจก็เราก็เลยอยากไปถามลุงพลไง
แต่เจ้าหน้าที่ป่าไม้จะมาอย่างเงี้หรอ ใช่เราได้ข้อมูลมาแบบนั้นไง
เราก็เลยไปไงนี่นะคะนี่คือบรรยากาศวันนี้เลยนะคะ
ก็ค่อนข้างจะเงียบหน่อยก็เจ้าของบ้านไม่อยู่
รูปปั้นพญานาคและแม่นางตะเคียนนะคะแต่ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะอย่าง
ที่เห็นในภาพอะค่ะ ทีมข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้าน
ในพื้นที่บ้านกกอกนี่แหละเกี่ยวกับเรื่องของยูทูบเบอร์
ที่มีเยอะมากที่ไปปักหลักอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็ไปถ่ายทำชีวิตประจำวันของลุงพลและป้าแตน
ก็เป็นช่องยูทูปเลยเนี่ยค่ะครับถามชาวบ้านในพื้นที่ว่า

ว่ามียูทูปยูทูปเบอร์ไปอยู่กันเยอะเลยอะนะ
ชาวบ้านบอกว่ามุมหนึ่งก็รู้สึกแหละว่ามันไม่มีความเป็นส่วนตัว
เพราะว่าโอ้โหคนเยอะจริงจริงนะแล้วก็ยูทูบเบอร์เนี่ย
เขามีกล่องมือถือมีอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
และบางทีไม่ได้ถ่ายเฉพาะแค่ลุงพลครับบางทีชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
ที่เขาอยู่ใกล้ใกล้แถวนั้นอยู่เดินไปเดินมาเขาก็ถูกถ่าย
แล้วก็ไปลงในยูทูปไปด้วยอะไรแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าบางทีเขาก็แอบรู้สึกอึดอัดเบา
นี่ชาวบ้านบอกนะคุณผู้ชมนะครับ คือบางครั้งเนี่ยค่ะ
เรื่องของการมาขอสัมภาษณ์เนี่ยชาวบ้านก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของ
เงินสั่งวัดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองต่าง
แต่พอชาวบ้านให้สัมภาษณ์ไปกลายเป็นว่าบางทีชาวบ้านเอง
ก็ถูกตำหนิว่าให้ข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า
ลักษณะประมาณนี้คนในหมู่บ้านกกอกก็เลยบอกว่า
ก็อยากจะกลับมาสงบเหมือนเดิมนะนึกย้อนกลับไปก่อน
ที่จะมีคดีของน้องชมพู่เนี่ยอยากให้มันกลับไปเหมือนตอนนั้นน่ะ
อยากให้อยู่กันอย่างสงบสุขใช้ชีวิตกันอย่างปกติเหมือนเดิม
ทีมข่าวก็เลยถามต่อนะคะว่าคือยูทูบเบอร์เอง
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไร
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่แล้วชาวบ้านเองจะว่ายังไงล่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่า ก็ มุมนึงบอกตรงชาวบ้านเองก็มีรายได้แหละ
ก็คือคนทั้งประเทศก็รู้จักบ้านกกอกแหละแต่อีกมุมนึง
มันก็แหม่มันก็เสียความเป็นส่วนตัวมันเสียบรรยากาศ
ใช้ชีวิตต่างจังหวัดชนบทสบายๆอะบรรยากาศตรงนี้มันไม่มีอีกแล้วไงคะ คำว่าวุ่นวายเนี่ย มันมันยังไงล่ะมันมันเหมือนกับคุกคามเรา สมมุติว่าชีวิตประจำวันเราเนาะ
ตื่นมาเราต้องไปทำงาน เราต้องไปทำงานหลังจากกลับทำงานเราก็ต้องไปซื้อกับกับคงกับข้าวมาให้ลูก ก็มีละมีกล้องมาละ มาจับแล้วมาถ่ายละ โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเราเลยอะอันนี้เราก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่าทุกวันเลยที่ถ่ายอะมันเหมือนกับทำอะไรแล้วก็มีคนแบบ มาเพ่งเล็งมาจับตามองเราตลอดประมาณนั้น
อย่างอย่างอย่างถ้ามามาสัมภาษณ์เราเนอะ ถ้าสมมุติว่าไม่ถูกใจเนี่ย ด่าเลยนะ
ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาออกจากพื้นที่ เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
เพราะว่าช่วงเป็นข่าวของน้องชมพู่ทีแรกก็มีแต่นักข่าวเนอะ
ถ้าจะทำอะไรก็ให้อยากให้ขออนุญาตบ้าง

ทำอะไรก็ไม่สะดวก เหมือนมีอะไรมาสอดแนมอยู่ตลอดอะ
ตำรวจก็ทำงานยาก อยากทำอะไรก็ ยากนะ
ส่วนมากยูทูปน่ะมันจะเยอะกว่าคนบ้านกอกแล้วนะ
ก็เป็นเพียงบางส่วนนะคะเสียงสะท้อนบางส่วนของชาวบ้านที่บ้านกกอกนะคะ
แต่ว่าถ้าเท่าที่ฟังที่ชาวบ้านบางคนบางส่วนที่เขาบอกเนี่ย
ก็มองประมาณว่าเอาละในมุมของลุงพลป้าแตนหรือว่ายูทูบเบอร์
อาจจะมองว่าอ้าวสิทธิความเป็นส่วนตัวต้องขออนุโยงอนุญาตในส่วนของลุงพล
พื้นที่ของลุงพลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ในมุมของชาวบ้านล่ะ
มีการมาขออนุญาตบ้างไหมหรืออะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะอันนี้ที่ เขาสะท้อน สะท้อนมานะ นะ คะ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะไปตรวจสอบไม้ตะเคียน
ที่ศาลแม่นางตะเคียนข้างบ้านลุงพลน่ะนะคะหลังจากนายอัจฉริยะเรืองรัตน
พงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ร้องขอให้มีการตรวจสอบว่าเป็นไม้ตะเคียนจริงไหม
ครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมายไหม
เบื้องต้นเนี่ยค่ะจากการตรวจสอบไปที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตะเคียนท่อนถือเป็นไม้ห่วงห้ามประเภท
ไม้ห่วงห้ามธรรมดา ผู้ที่ครอบครองจะต้องชี้แจง อ๋อเหรอฮะ
ก็แค่ชี้แจงว่ามีที่มายังไงได้มาจากไหนที่มาที่ไปเป็นยังไง
ตะเคียนท่อนที่บ้านลุงพลเนี่ยค่ะถ้าดูจากข้อมูลเบื้องต้นนะคะ
ก็คือได้ข้อมูลมาว่าไหลมาจากบนภูเขา ลอยมาตามน้ำอ่า ครับ
แล้วลุงพลไปเจอ ก็เลยนำขึ้นมาตั้งศาลแม่ตะเคียน อืม
ในส่วนนี้ถามว่าผิดกฎหมายหรือไม่
ทีมข่าวของเราไปหาข้อมูลมานะคะบอกว่าไม่แน่ใจนะ
อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าเป็นไม้จากป่า
พอลุงพลนำมาตั้งเป็นศาลถือว่ามีเจตนาครอบครองไม้ห่วงห้าม
เพราะไม่ได้ได้มาโดยการตัดไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์ของลุงพล
ซึ่งเรื่องลักษณะแบบนี้มันอาจจะมีบทลงโทษซึ่งข้อกฎหมายระบุเอาไว้
ลักษณะแบบนี้นะคะว่าผู้ใดครอบครองซึ่งไม้ห่วงห้าม
ซึ่งยังไม่ได้แปรรูปโดยไม่มีรอยตราค่าภาคกลาง
หรือว่ารอยตรารัฐบาลขายเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า
ไม้นั้นมาโดยชอบด้วยกฎหมายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินห้าหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามีจริงแล้วมีข้อกฎหมายอันนี้อยู่แล้ว
แต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าผิดเนี่ยก็อาจจะผิดตามข้อกฎหมายข้อนี้
ถ้าผิดนะแต่ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกทีนะ
คือสมมุติสมมุติถ้าเป็นไม้ตะเคียนที่อื่นที่อื่นนะไม่เกี่ยวกับไม้ตะเคียนที่นี่หรือว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่นะ
ถ้าคุณไปเจอไม้ตะเคียนเนี่ย ค่ะ มันเป็นไม้ห่วงห้าม

ไม้ห่วงห้ามลักษณะไม้ห่วงห้ามธรรมดาคือคุณต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน

ผมเจอไม้นะอ่าเจ้าหน้าที่จะให้ทำยังไงต่อครับหรืออะไรยังไงแล้วอ่า
คุณจะได้รับอนุญาตไม่ได้รับอนุญาตอะไรก็ว่ากันไป
แต่ไม่ใช่ว่าคุณไปเจอปุ้งคุณยกขึ้นมาแล้วก็มาตั้งไว้บ้านคุณเลยอย่างนี้

อันนี้ก็เลยอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าไม้ตะเคียนที่ข้างบ้านลุงพลที่ลุงพลนำมาตั้งศาลเนี่ยค่ะ ครับ
ถูกหรือผิดกฎหมายอย่างไรนะคะ

ท่อนตะเคียนของลุงพลเนี่ยค่ะคือถ้าตรวจสอบแล้วว่าเป็นตะเคียนจริงเนี่ยนะ
ทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายนะ
เขาก็บอกว่าอาจจะผิดฐานครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาต

ไม้ตะเคียนจริงแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยเออ
ที่นำมาตั้งให้คนกลับไห้บูชาแล้วก็บอกว่าเป็นไม้ตะเคียน

ก็อันนี้ก็ต้องว่ากันไปใช่ไหม

อันนี้ก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่เขาจะว่ายังไงนะครับ

เรื่องราวของลุงพลในวันนี้ไม่ได้เจอลุงพลนะฮะ

ท่ามกลางความคืบหน้าคดีของน้องชมพู่เนี่ยฮะ
ที่ตำรวจก็กำลังงวดเข้ามาทุกทีเนี่ย

เห็นเดี๋ยวจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องตอบคำถามให้ได้ว่า

คดีอาจจะงวดเข้ามาทุกทีเนี่ยนะฮะ
แต่บรรดาคนรอบข้างแวดล้อมของน้องชมพู่
ของลุงพลนะฮะในคดีน้องชมพู่เนี่ย
ก็เริ่มทยอยห่างหายไปทีละคน

มีอะไรเพิ่มเติมประเด็นอะไรเพิ่มเติมอีก
แต่ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยนะครับ
หลังจากตำรวจเชิญพ่อแม่น้องชมพู่
ลุงพลป้าแตนคนในครอบครัว

ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งปฐุมธานีนี่ฮะ

ใครจะทยอยไปคนละวันคนละวันนะครับ
นี่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อีกส่วนหนึ่งในคดีนะครับ

การประมวลผลเข้าเครื่องจับเท็จ

และข้อมูลเชิงลึกจากการเข้าเครื่องจับเท็จ

กราฟเนี่ยมีความพิรุษอยู่หนึ่งคนนะฮะ
คือเครื่องจับเท็จเขาจะดูจากเรื่องการเต้นของหัวใจ

ข้อมูลเชิงลึกจากการเข้าเครื่องจับเท็จ
พบว่ามีกราฟที่มีความพิรุษอยู่หนึ่งคน
ขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวนและผู้เกี่ยวข้อง
จะลงนามและส่งมอบเอกสารประมวลผลเข้าเครื่องจับเท็จ
ส่งมอบให้กับคณะพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้

เพื่อเอาไปประกอบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อื่นที่ตรวจพบ
แล้วก็จะมอบให้กับที่ประชุมคดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่มีพบตรเป็นประธาน

ก็จะพิจารณาร่วมกันว่าหลักฐานที่ได้มามีเพียงพอที่จะออกหมายจับบุคคลที่ก่อเหตุได้หรือไม่
นอกจากผลจากเครื่องจับเท็จแล้วนะครับ
ตำรวจยังได้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถยืนยันตัวบุคคล
และพบว่าหลักฐานชิ้นนี้
มันไปอยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะ

จะต้องไปชี้แจงกับชุดทำคดีให้ได้ว่า

มันไปอยู่ในที่เกิดเหตุ
ในวันนั้นในสำคัญแบบเป็นหลักฐานสำคัญและในวันสำคัญวันนั้นเนี่ย

แต่หลักฐานของคุณมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง

ทำคดีมาณขณะนี้ก็ถือว่าแปดเดือนกว่าแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องรอว่าจะสามารถออกหมายจับใครตั้งข้อหากับใคร
หรือว่าจะไปยังไงต่อในช่วงเวลานี้ที่ใกล้เข้ามาทุกที
ทีนี้ค่ะขอต่อเรื่องของลุงพลอีกสักหน่อยนะคะ
หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าโอ้ยทำไมลุงพลมีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้

มีรายงานว่าคนใกล้ชิดอดีตคนใกล้ชิดอย่างคุณอุ๊บวิริยะค่ะ
อาจจะมีการฟ้องลุงพลนะคะในเรื่องของการแอบอ้างเปิดรับบริจาคนะคะ

คือเป็นลักษณะของการนำภาพไปใช้เพื่อเปิดรับบริจาคผ้าป่านี่ค่ะ
โดยที่นำภาพไปใช้อย่างที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
โปสเตอร์แผ่นนี้ โปสเตอร์นี้นะคะมีรูปของคุณอุ๊บวิริยะด้วยเห็นไหมคะ
ที่ยิ้มอยู่เนี่ยค่ะมีหมอปลามีหมอปลามีคุณน้ำฟ้ามีทนายโนบิตะ
ซึ่งทั้งสี่คนนี้ประกาศแล้วว่าขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับลุงพลอีกแล้ว
แต่ว่ามีภาพอยู่ในโปสเตอร์ด้วยนะคะ

ใช่ค่ะบอกเลขบัญชีอะไรเสร็จสับขออนุญาตเบลอเลขบัญชีเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะมีการฟ้องร้องเรื่องของการเปิดรับบริจาคหรือไม่นะคะ
ก็มีชื่อนายชัยพลวิพามีรูปลุงพลอยู่ข้างบนตรงนู้น

คนนี้คนแรกที่บอกว่ามันก็มีเรื่องไม่ค่อยพอใจลุงพลสักเท่าไหร่
มีปัญหากันเรื่องของประเด็นบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามตกลงลักษณะประมาณนี้แล้วกัน
ขอบอกแค่นี้ อันนั้นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการ
เริ่มต้นที่ทำให้พี่อุ๊บรู้สึกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วดีกว่า
เรื่องของลุงพลประมาณนี้นะคะแล้วก็มันมีประเด็นเรื่องของหมอปลามือปราบสัมภเวสี
แล้วก็ภรรยาของหมอปลานะคะก็เป็นเรื่องของไอ้ที่ดักฟังอะค่ะ
แล้วก็ทนายโนบิเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคนกลางระหว่างลุงพลกับหมอปลา
กลายเป็นว่าถูกกล่าวหาว่าเหมือนกับเป็นนกสองหัวหรือไม่อย่างไรอะไรแบบนี้
ใช่ก็เลยประกาศถอนตัวว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับลุงพลแล้วก็แล้วกัน
คือที่ไล่มาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเริ่มจากพี่อุ๊บ
ใช่แล้วก็ไล่ หมอปลากับภรรยาหมอปลาคุณน้ำฟ้ามาทนายโนบิ
แต่ก็ดูเหมือนว่าก็จะเงียบไปแต่วันนี้กลายเป็นว่ามันมีประเด็นเพิ่มขึ้นมา
ก็คือเขาก็คุณผู้ชมน่าจะติดตามอยู่แล้วว่าตอนแรกสี่คนนี้เขาก็ใกล้ชิดกัน
ดูแลกันมีงานร่วมกันแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะฟังจากข่าวช่องเรานี้แหละ
ที่เราก็เล่าตลอดนะว่าเขาก็แบบอะค่อยห่างกันไปค่อยห่างกันไป
ด้วยเรื่องอะไรยังไงบ้าง แต่ประเด็นเนี่ยค่ะก็คือโปสเตอร์ ครับ
ที่ให้ดูภาพเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการเปิดรับบริจาคผ้าป่า
บัญชีธนาคารมีชื่อลุงพลก็คือชัยพลวิพา
มีชื่อกรรมการอีกสามชื่อเอาไว้สำหรับถอนเงิน
ก็มีคนบริจาคเพื่อที่จะร่วมทำบุญเยอะมาก
ลุงพลได้เงินไปเป็นหลักล้านอะนะคะจนเนี่ยค่ะคาดว่าคนที่อยู่ในภาพนี้ค่ะ
ที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับการติดต่อทาบทามขออนุญาตใช้ภาพในโปสเตอร์เลยเนี่ย
แต่เอารูปเขาไปใช้เฉยเลยเนี่ยเขาจะฟ้อง
แล้วก็บอกว่าเขามีชื่อเป็นกรรมการผู้ถอนเงินด้วย
แต่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ บอกเขาไม่รู้เรื่องอะค่ะ

งานเข้างานงอกอีกแล้วนะครับ เมื่อมีคนส่งรูปนะฮะ
รูปของ นายคนนั้นที่รับบริจาคเปิดบัญชีพระป่านะฮะ
จริงเรื่องมันก็เป็นเดือนแล้วนะครับบัญชีน่าจะเป็นธนาคารออมสิน
แล้วปรากฏว่ามีรูปพี่อุ๊บอยู่ด้วยนะครับ
งานใหญ่งานเข้าอีกแล้วงานงอกอีกแล้วนะครับ
นายเจ้าขานะครับ ถ้ายังรักกันอยู่ก็ไม่สมควรจะทำนะครับ
เพราะว่า มันถือ มันมันมันมันถือเท่ากับว่าคุณไม่ให้เกียรติและคุณก็ไม่เคยมาขอรูปฉันไปใช้ ในการรับบริจาคนี้
คนที่มีสมองมีวุฒิภาวะนะฮะ เขาไม่ทำหรอกและเขาก็ไม่คิดด้วยนะครับ
แล้วก็ทำการรับบริจาคไปแล้วได้ประมาณเกือบล้านแล้วก็ปิดไปแล้วนะครับ
จริงเรื่องนี้นะฮะพี่ไม่อยากยุ่งเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะฮะ
แต่ทางหมอปลานะฮะเห็นสื่อนะฮะก็ทราบจากสื่อว่า ทางหมอปลาค่อนข้างจะแอนตี้ค่อนข้างจะไม่ happy นะฮะ
กับการที่นายคนนี้ออกมารับบริจาคเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันไม่ดีไม่งามนะฮะ
คุณหมอปลาก็ได้เตือนไปแล้วหลายครั้งนะฮะ
ถ้าเกิดนำรูปฉันไปในใช้ในทางที่ไม่ดี มันก็เท่ากับผิดนะฮะ นะฮะ
ฉันปรึกษาทนายแล้วว่าสามารถดำเนินการตามกฎหมายได้นะคะ
นายเจ้าขาเตรียมเลยนะครับเดี๋ยวจะปรึกษาคุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าว่าจะไปแจ้งความจับที่ไหนดีนะครับ
ทำอย่างนี้ไม่ได้คุณละเมิดสิทธิ์และฉันก็ไม่ได้อนุญาตให้คุณนำรูปฉันไปรับบริจาค
ฉันไม่เคยคิดจะทำเลยในชีวิตนะฮะตรงนี้นะครับ อ่า ค่ะ
คนนี้ของพี่อุ๊บไม่แน่ใจว่าจะหมายถึงใครจะจะหมายถึงลุงพลหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่ถ้าเรื่องราวเป็นลักษณะเหมือนกับโปสเตอร์รูปรับบริจาคผ้าป่าอะไรเนี่ยก็ต้องรอฟังทางลุงพลเขาชี้แจงด้วยนะ
ว่าข้อเท็จจริงความจริงมันเป็นยังไงถ้าลุงพลจะชี้แจงก็บอกได้นะฮะ
จะได้ไม่ต้องรอถึงสองเดือนเผื่อจะชี้แจงก่อนเนี่ย

จะได้ชัดเจนกันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
แต่อันนี้ไม่ต้องชี้แจงอันนี้ต้องบอกทุกวัน